น้ำตกสวยๆค้น พบใหม่คุณผู้ชมสวยงามมากน่าไปเที่ยวจริงๆไปดูกันนะฮะ ค่ะ
โอ้โหสวยนะคุณนะนางแบบน่ะ

น้ำตกก็สวยฮะเป็นน้ำตกแห่งใหม่ที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่านะฮะ
บนเส้นทางเหมืองแร่ดีบุกเก่ากว่าร้อยปีก่อนคุณ
คือเพิ่งจะค้นพบนะฮะแล้วก็ต้องใช้เวลาเดินเท้าไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
จะพบน้ำตกหินลาดเป็นน้ำตกขนาดกลางนะคุณ
มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ให้เล่นอยู่สองจุดสวยไหมล่ะคุณ
หินลาดจริงเนี่ยเป็นลักษณะหินเนี่ย
ทีมข่าวเราอดใจไม่ไหวบินโดรนขึ้นไปสักนิดหนึ่ง
ไปดูความสวยความสูงของน้ำตกมุมนี้สวยไหม
สวยเออเราเก็บภาพมาฝากให้คุณผู้ชมได้ชื่นอกชื่นใจกันก่อน

คือเดินเท้าเข้าป่าคุณต้องอึดหน่อยนะสี่สิบห้านาที
แล้วพอทะลุผืนป่าไปแหวกต้นไม้ดูโอ้โหน้ำตกมันสวยจริง
ก็เนี่ยคุ้มค่ากับที่เดินสี่สิบห้านาทีไปไหมล่ะ

แล้วก็พบน้ำตกอีกแห่งด้วยนะที่เรียกว่าน้ำตกลำพร้าวฮะ
เป็นน้ำตกที่มีความสูงกว่า ยี่สิบ เมตรนี่แหละครับ
ในช่วงฤดูน้ำหลากน้ำจะตกลงมาด้านล่าง
กลายเป็นม่านน้ำขนาดใหญ่ที่สวยงาม
น้ำตกสองแห่งใหม่นี้นะครับ
เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามไม่แพ้น้ำตกอื่นในจังหวัดพังงา
นี่นะฮะนี่ค้นพบที่พังงานนะครับ
หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาพัฒนาพื้นที่
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพังงาต่อไป
ทั้งน้ำตกหินลาดแล้วก็น้ำตกลำพร้าวสวย
อะไรนะ อยู่ที่จังหวัดอะไร สวยเนาะ ฮะ พังงา ครับ
เน้นย้ำแบบนี้คำถามชัวร์
คุณผู้ชมจะเป็นคำถามหรือเปล่ายังไม่บอก
แต่ที่แน่จะพาไปกินก่อนพาไปกินก๋วยเตี๋ยวโฟลคิง
กินแล้วจะเลือดตกยางออกจะต้องเอามีดมาฟันเอาปืนมายิงหรือเปล่า
น้ำตกโฟคิงก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโฟคิง
ฉันยังยึดติดอยู่กับน้ำตกที่จังหวัดพังงาเมื่อกี้นะ
ก๋วยเตี๋ยวนี้คือก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟค่ะ
ร้านทองก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอยู่ที่ท่าตะโกนครสวรรค์
ต้มยำหม้อไฟโฟคิง
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงต้องโฟลคิง
แต่คุณเห็นหม้อไหมคุณเห็นไหมเวลาที่เขาลวกผักลวกเส้นมาใส่เนี่ย
เออ น่าเครื่องดูสิ น่ากินมากเขาใส่เครื่องเยอะมากคุณ ใช่ค่ะ
ใช่จัดให้เต็มเต็ม เจ้าของอะเขาไปตีไปต่อยอะไรกับใครหรือเปล่า
ไม่ได้ตีไม่ได้ต่อยโฟคิงเนี่ยมันมาจากไหนรู้ไหมโฟคืออะไรคุณ อะไรฮะ
โฟคือสี่ สี่เส้นไม่ใช่แค่มีแค่สี่เส้นเล็กๆนะ สี่ฮะ
เป็นสี่เส้นสี่แบบอะค่ะเอาเส้นเล็กมาเส้นใหญ่มาเส้นหมี่ขาวมา
เส้นบะหมี่เหลืองมานี่แหละสี่ประเภท สี่สหายโฟคิง
ถูกต้องค่ะแล้วน้ำต้มยำเนี่ยโอ้โหรสจัดจ้านมากค่ะ
ถั่วลิสงน้ำตาลพริกป่นกุ้งแห้งป่นน้ำมะนาวเทใส่หม้อไฟ
แล้วผักเผือกก็ให้แบบเต็มที่ตับหมูหลุกชิ้นโรยต้นหอมผักชีกระเทียมเจียว
แล้วโฟคิงเนี่ยก็ทานได้โฟคนเหมือนกันค่ะ สี่คนค่ะ ครับ
ราคาเท่าไหร่รู้ไหม แปดสิบเก้า คุณ เท่าไหร่ฮะ โอ้ราคาถูกนะหม้อไฟขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าไปกันสี่คนนะแปดสิบเก้านะหารกันคนละยี่สิบกว่าบาทเองอะ
ใช้ได้เลย ใครสนใจนะคะไปได้เลยร้านอยู่ใกล้กับสถานีขนส่งเที่ย
ท่าตะโกที่นครสวรรค์เขาขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเลย
ครับพาไปที่วัดแห่งหนึ่งที่วัดแห่งนี้นะคุณนะโอ้โห มีขาใหญ่ประจำวัด
คุณผู้ชมเชื่อไหมโอ้โหมีนักเลงเหรอขาใหญ่เนี่ย ตัวนี้เหรอ?
ตัวนี้แหละนอกจากขาแล้วตัวเขาก็เริ่มเลย
เป็นเจ้าอ้วนตัวแสบประจำวัดเลยนะคุณลิงฮะลิงแสบประจำวัดนี่
ลูกวัดเขาเรียกไว้แบบนี้ที่วัดถ้ำวังนางที่หมู่แปด
บ้านวังหูดินที่ตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
นี่เจ้าลิงอ้วนตัวนี้จริงมันเชื่องคุณ
ก็น่ารักดีฮะแต่ว่าวีรกรรมเรื่องเรื่องกินนะโดยเฉพาะเรื่องกินเนี่ย
ไม่ซ้ำแบบเลยเวลาหิวเอามาแล้วมาแล้วลงจากต้นไม้มาแล้ว
เดินไปเองที่โรงครัวเก็บอาหารของวัดเขาฉลาดเขารู้นี่
ฉลาดกว่านั้นคุณเปิดบาทพระ เปิดฝาชีหาของกินสบายเฉิบ
นี่คุณขึ้นโต๊ะแล้วนะขึ้นโต๊ะขึ้นเหลาแล้วนะฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นลิงที่มีคนเลี้ยงมาก่อนนะครับเพราะไม่ทำร้ายคน
เขาเชื่องนี่แง้มฝาชีข้างในมีอะไร
ลิงอย่างเรากินได้หรือเปล่าพระท่านคงอิ่มแล้ว
คงฉันอิ่มแล้วก็เป็นคราวของลิงอย่างเราคุณผู้ชม
ลิงอ้วนตัวนี้นะคุณชอบแอบดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะฮะ
คุณผู้ชมฮะวันไหนเป็นวันพระนะจะมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรม
เตรียมถวายอาหารเพลบางครั้งลิงมาก่อน
เพราะว่าอันนี้อาหารที่เตรียมถวายเพลมื้อฉันนะฮะ
สักสิบเอ็ดโมงลิงมาแล้วสิบโมงมาก่อน
เปิดประเดิมเจิมเลย เปิดประเดิมเจิมแล้ว
ฝาชีเปิดบาทแล้วก็เจิมกันก่อนเลย
ถูกอกถูกใจก็หยิบกินแต่เขากินแบบเรียบร้อยนี่ไงคุณ
เออไม่มุมมามนะฮะกลายเป็นขวัญใจของชาวบ้านชาวช่องญาติโยมที่นี่
เวลาที่มาทำบุญกันก็จะมีผลไม้ติดไม้ติดมือ
มาฝากเจ้าตัวแสบลิงอ้วนตัวนี้ด้วยนะฮะ